โหลดเถอะสนุกนะ
ก็ร้องได้ไข่หลาง
เขาร้องได้ไข่หลาง
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่ง
เก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

การเสียงแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ามา

ร้องได้ให้ล้าน พบกันทุกบ่ายวันอาทิตย์นะคะทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองค่ะ ครับบ่าย
ร่วมสนุกกับเราได้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเข้ามาคอมเมนต์มากดแชร์กดไลค์
หรือมาร่วมสนุกในการเล่นเกมก็สะสมแต้มกันไปนะครับ
เพื่อลุ้นรับรางวัลกันต่อไปได้ ครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะ
ขึ้นมาแต่ยังไม่ทันร้องนั่นคือคูณโฟนั่นเอง
แล้วตอนนี้นะคะที่นั่งของคุณโฟก็มีคุณโจ้มานั่งแทนนะคะ
งั้นขอต้อนรับเลยคุณโจ้คุณหมิวคุณแมนคุณน้ำทิพย์คุณหนูตรี
สวัสดีครับ
โจ้เนี่ยเห็นอยู่ในวงการนะครับมานานหลายปีทีเดียวนะครับ

ถ้าหาคณะหาคณะผมก็มีผมกับคุณประคาบสองคน สอง
ถ้าหาคณะปลาคาร์ฟก็มีปลาคาร์ฟกับผม
แต่คนละคณะกันไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวครับ

ใช่ก็เป็นเจ้าของคณะมัน

คุณโจ้มานี่ไม่เกี่ยวกับใครนะ
คุณปลาคาร์ฟเขามาออกเขาไปแบ่งตังค์ป่ะ

มันมาออกมันยังไม่บอกผมเลย
วันนี้ดิฉันมีผู้ชายคนนี้ค่ะนะคะ
เข้ามาหาเงินค่าดองเพื่อแต่งเมีย

เขาบอกเราเท่าไหร่ค่าดองของเขา
ห้าหมื่นบาทกับทองสองบาท

ว่าจริงแล้วไม่ใช่ราคานั้น
ถ้าอยากรู้พบกับเขาเลยค่ะ

คุณโฟไอ้หนุ่มไร่

วันนี้ใส่เกงสีเหลืองอ่องต่องแอ่งแต่งมาก

จะมีผ้าเข้ามาคาดเอวอยู่ตลอดเวลา

เปิดการแสดงหน้าฉากเลยค่ะมา

แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทโธมังกะโรธัมโมมังกะโรสังโฆมังกะโร

แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทโธมังกะโรธัมโมมังกะโรสังโฆมังกะโร
พุทธรัตนะไตยังธรรมรัตนะไตยังสังฆรัตนะไตยัง
ให้มากัง หามาเหลี่ยมหมอลำไว้ นี่ อ้าว นี่ ไหว้ ครูมีไหว้ครูนะครับบูชาครู ก่อน นี่ครับ เป็นการ ลำ นะคะจากหมอลำโฟเป็น
การลำที่ไม่แคร์จังหวะนะคะตัวใครตัวมัน นี่ดูรอยหน้ารอยตาซะก่อน เอาฮาดีฮาดี
อาดีเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ เด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ เด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ เด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังมีอีกคนนึงขอขออีกคนนึง

นี่ กลัวใครจับได้เนี่ย

คือเป็นเด็กหนุ่มที่ลำได้นี่นะ

ถ้าอย่างนั้นก็ ลำลาเลยกันนะครับ
เราเป้าหมายเราอย่าลืมสิเรามาหาเงินค่าดอง

แต่นี่พี่ไปถามคุณพ่อตามาที่กัดเขี้ยวเคี้ยวฟันตั้งแต่รอบแรก

นี่ไงนี่แล้วเราไปฟังตรงไหนว่าเป็นแสนห้า
นี่เขาเห็นว่ารักกันเห็นเด็กสองคนรักกันเขาก็อยากให้แต่งงานอะ
ผมสูบมานี่มากกว่านั้นครับตอนนี้
สูบเข้ามาเท่าไหร่แล้วไปอยู่บ้านเขาเนี่ยไปสูบเข้ามาเนี่ย
ฝาโบ้งฝาบ้านสูบเขาหมดเลย
ทีนี้ วงหมอลำที่ใช้ชื่อหางานรับงานอะไรอยู่เนี่ยชื่อวงอะไรคะ
เป็นของพ่อตานี่จะชื่อว่าอุบลซาวเวทีลำซิ่งครับผม

เดี๋ยวเดี๋ยวมีสองวงเหรอ?
คือวันไหนเขาโทรมาหาผมผมก็เป็นนายจ้างครับ อ่า
วันไหนเขาโทรหาพ่อตาก็เป็นทีมงานอุบลซาวได้หมอลำสายใหม่ไปลำ อ่า

คณะสายไหมดาวเหนือครับผม

ตอนนี้มาถึงการแข่งขันของเราแล้วนะครับ
คุณโฟก็อยู่กับเรามาหลายอาทิตย์นะครับ

เรื่องของความตื่นเต้นคงมีกันบ้างแน่นอน
ทุกคนที่มายืนตรงนี้ไม่มีใครไม่ตื่นเต้นแน่นอนใช้ความตื่นเต้นให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นแรงขับดันเพื่อที่จะพุ่งไปสู่เพลงที่สิบให้ได้นะครับ
มาถึงเพลงแรกกันเลยก่อนเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
ดูเขามีความสุขกับเพลงที่เขาได้ฟัง
แต่ถามเป๊กบอกเลยเพลงนี้มืดตึ๊บ
อืมลักษณะเป็นเป็นเพลงค่อนข้างใหม่
ใหม่ไหมไม่ครับผมไม่ใหม่นะ
เพลงนี้เมื่อรู้สึกจะเป็นสี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้ว สี่ปีที่แล้ว
รู้จักดีทีเดียว รู้จักครับ
มาต้องถามกันนะครับเพื่อความมั่นใจเรามีตัวช่วยให้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

เธอคือคนที่ฉัน รักมา
ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส
ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้
ยอมตายแทนน้องได้อีหลี

น้องสิกลายเป็นของคนอื่น
อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้
ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องมองอ้ายบ่ดี
จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
คันสิตายก็ตายญ้อนน้องบ่ฮัก
อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่
มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลบ่นอ
ชีวิตของคนกอซอน้องพ่อสิให้นำบ่
น่ารักทีเดียวนะมีรีราเต้น เพลงช้าก็เต้นได้
มาดูกันนะครับว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณโฟ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ตอนสุดท้าย มันไม่เหมือนกัน

หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพันบาท
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน